ถ้าส่งไปตรวจว่ามีสารพิษไม่มีสารพิษก็จะส่งไปได้
ครับผมนะครับ ยังไม่ได้ถ่ายออกยังไม่ได้ทิ้งอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม ตอนนี้เราส่งไปตรวจแล้วตอนนี้ไอ้ของอำเภอเขาบอกว่าจะได้

อะ ครับผม เป็นมีวันที่ห้าใช่ไหมรู้ว่าน้ำในเนี้ยเป็น
มี สารพิษหรือไม่นะครับ ครับผม มี สารพิษหรือไม่มีสารพิษวันที่ห้าใช่ไหม
เมื่อวานโทรไปแล้วใช่ไหม ครับผมโทรไปแล้วครับ
วิทยาศาสตร์ การแพทย์ ที่ นครสวรรค์นะครับศูนย์ วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ที่ สามนครสวรรค์ครับ ครับผม
เขาบอกว่าไม่เกินวันที่ห้า ไม่เกินวันที่ห้าจะออกรายงานให้
แต่ว่าเขาเขาผม โทรไปไป ถามแล้ว ครับผม ให้ เราไป นะว่าจะเร่ง ให้ว่า เอ่อน้ำในถัง
พระคุณเจ้าน้ำในถังนี้ยังอยู่เหมือนเดิม
มัน คนเอา สารพิษมาใส่

แล้วก็น้ำเนี่ยก็ยังอยู่สภาพเดิม ยังอยู่
ยังยังไม่มีครับก็ก็งั้นก็สรุปว่าเดี๋ยวเรารอผล

เพราะว่าเพราะว่าเอ่อ น้ำในถังเนี่ยมัน
น้องคนนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรา ลงมา ไม่ละ มีกลิ่นไหมครับ
ผมว่าไม่มีนะ ยังไงแล้วครับท่านถึงให้ให้กินนะครับ
เอาเท่าที่ท่านผู้การดมเมื่อสักครู่ค่ะมีกลิ่นอะไรไหมคะ
โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนแป๊บนึงโชว์ก่อน อ่า โอเค หันโอ เค

ไม่เคยค่ะ เกิดจากที่อาบน้ำนั่น ไม่เคย
เพราะมันปวดแสบปวดร้อน ปวดแสบปวดร้อนแล้ว

ไม่ขึ้นทันทีอาการครั้งแรกมันปวด
ลิ่นอยู่นิดๆนะครับ แม่อ่า อืมเนี่ยยังมี เนี่ย เนี่ยถ้าเราแพ้นะ

เพราะ เนี่ยเนี่ยมันเป็นกลิ่นไง ได้กลิ่นไหมเออ มีกลิ่น
เนี่ย และแสบแล้วด้วย มีมี โอ้ยกลิ่นแรง เนี่ยแสบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ไปล้าง มือก่อน เฮ้ยแจ๊บมึงแจ๊บมึงลองเข้ามา
ได้กลิ่นแสบแล้วเหรอ อ๋อครับ ครับ โอ้ยกลิ่นยังแรงอยู่เลยนะครับเนี่ยกลิ่น แรงครับ ไหนครับ อ๋อ อ่า อืมใช่กลิ่นปึ๊ดเลย แสบเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยเข้าเปิด ปั๊บแรก เห็นไหม เนี่ย กลิ่นหึงเลยเห็นไหมเรา เข้ามาในห้องเรารู้เนี่ยกลิ่นเลยอะกลิ่นปึ๊ดเลยเนี่ย
แล้วอาบไปแล้ว คราวนี้มันก็

ปุ๊บเนี่ยพอเราบ้วนไปแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกชา
บุเยื่อเนี่ยในช่องปากเราเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นฝ้าขาวๆ

ประชาชนในหมู่บ้านพร้อมกับคณะกรรม

ไปทำเขาแบบนั้น ครับไม่รับยืนยัน
ได้ ค่ะ เกี่ยวกับอันนี้ที่เขาบอกว่ามีการผสมยาเพื่อหมายจะเอาชีวิตพระยกวัดเนี่ยค่ะผู้ใหญ่ พ่อพ่อกับสิ่งที่มีการพูดคุยกันเนี่ย ความคิดเห็นของผู้ใหญ่ยังไงบ้างถ้า คนจะทำได้อะ ผมผม
ผมคิดว่าการ การทำแบบนี้มันไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่

ไม่ใช่ครับ ผมไม่
ผมคิดว่าไม่ไม่มีใครทำหรอก ความคิดผมนะความคิดของผมไม่มีใครทำแน่นอน
แม้กระทั่งคณะกรรมการวัดแล้วก็ ชาวบ้านที่ว่าไม่ถูก
มันไม่ใช่ไม่ถูกกับวัดนะครับ แล้วผมก็ไม่มีอะไรกับเขาด้วยกับวัดเนี่ย
ไม่ได้ว่ามีทะเลาะเบาะแว้งไม่เคยมีปากเสียงไม่เคยมีอะไรกับเขานะครับ
ก็ผมไม่อยากเข้าไปยุ่งในวัดเรื่องเรื่องในวัดเฉย